ลุ้นกันหน่อยเพราะว่ามีเต่ายักษ์มาบุกเต็นท์พระเอกลิเก
งานนี้จะมีอะไรให้เฮไหมเอ่ย
อ่ะมาตวมเตรียมมาอย่างนี้
เต่ายักษ์สีดำคลานมาเลยคุณ
อยู่ในเต็นต์ของพระเอกลิเกคุณวัดศิวดล
คือเขากำลังนั่งแต่งน่งแต่งหน้าแต่งองค์ทรงเครื่อง
ขึ้นเวทีแต่เจ้าน้องเต่าตัวนี้ก็คลานต้วมเตี้ยมเข้ามา
พระเอกลิเกถึงกับตกใจว่า
ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง เอ๊ะเจ้าเต่า
มา จากแห่ง หน ตำบล ใดกัน เล่า พี่น้องมันว่าเป็นตัวน้อยๆเลย เบิ่ง
ทำไมไม่บอกกล่าวเราให้แจ้งใจ
อันตัวข้านั้นติดตามผลงานของพระเอกลิเกท่านนี้มานาน
ถ้านั้นมีโอกาสจึงอยากจะขอ
งเตรงเตรงเตรงเตรงเต็งเต็งเต็งเตรงเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็ง

เดี๋ยวเรื่องราวมันจะยาวใหญ่โต
พระเอกลิเกก็หยิบเต่าขึ้นมา
หงายท้องดูในทันใด

เป็นเพราะหน้าท้องแตกลายงานลืมทายาทาครีม โอ้โห มัน
เหตุนี้นั่นเองเล่าหลังจากนั้นเราก็วางเต่ากลับไป
เตรง เตรงเตงเตงเตงเตง จบแล้วเหรอ เตงเตงเตงเตงเตง จบ ใช่ แค่นี้เลย
แล้วตกลงว่าลวดลายแตกลายงามที่ว่านั้นคืออะไรคะ
มีมาอุทานเป็นภาษาอังกฤษ
คนอะไรอุทานเป็นภาษาอังกฤษ
ก็คือว่าเต่าเนี่ยปกติมันไม่ค่อยมาให้เห็น
แต่พอมาให้เห็นแล้วเนี่ยเขาก็ตกใจว่ามันมาทำอะไร
ก็เลยอุ้มเต่าขึ้นมาดูแล้วก็มีการจินตนาการ
ตีความกันไปต่างนานา
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคล
แต่ถ้ามันอยู่นานกว่านี้ดิฉันว่าคุณพี่พระเอกลิเกนี่ก็คือจะ
แต่งหน้าแล้วอุ้มเต่าขึ้นเวที ได้ไหม เนาะ เป็นนักแสดงตัวใหม่
คือถ้าพูดตามตรงนะการเจอเต่าตัวใหญ่แบบนี้
เขามีความเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบ

เพราะว่าเต่าเป็นสัญลักษณ์ของการอายุยืน
ถูกไหมอาจจะเหมือนแบบหรือมันอาจจะอยากมาสมัครเป็นพระเอกลิเก
โอ้โหตายแล้วขนาดเดินมันยังช้า

สามชั่วโมง ยาวไปยาวไป